เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะ
เสาร์ที่ยี่สิบสามมิถุนายน
เราทราบข่าวกันก็ประมาณช่วงบ่ายเย็น
ยึดเวลาสักห้าโมงเย็นเนี่ยวันนี้ยังไงก็เลยเจ็ดวันเต็มมาแล้ว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราจะประมวลให้ท่านทราบนะครับว่าตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้ว
เสาร์ที่๒๓มิถุนายนมาถึงวันนี้
เสาร์ที่สามสิบมิถุนายนแต่ละวัน

เป็นมายังไงเริ่มยังไงไปถึงไหน
ท่านอยู่กับเราจนจบนะฮะไทยรัฐนิวโชว์
เดี๋ยวเราไล่เรียงให้นะครับเพราะว่าหลายวันเหลือเกิน
เริ่มต้นไปดูในช่วงแรกของวันแรกก่อนที่ทราบข่าวกันนะฮะ
มิถุนายนเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาที เฟซบุ๊ก นาย
จันทวงศ์โค้ชทีมหมูป่าอาคาเดมี่ไลฟ์สดการฝึกซ้อมฟุตบอลในสนาม ซึ่งมีความยาว ห้า นาที

นาฬิกาเจ้าหน้าที่วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
พบรถจักรยาน สิบเอ็ด คัน จอดอยู่บริเวณปากทางเข้าถ้ำหลวง

นาฬิกาหนึ่งในผู้ปกครองของทีมหมูป่า

มูลนิธิสยามรวมใจแม่สาย

ว่ามีเด็กอายุ สิบเอ็ดถึงสิบหก ปี
หายเข้าไปในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

ศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งสพแม่สาย
ได้รับแจ้งว่ามีเด็กหายเข้าไปในถ้ำ
รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น
และได้แจ้งให้สายตรวจสพโป่งผาเข้าไปตรวจสอบ

นาฬิกาหลังใช้เวลาสองชั่วโมงในการค้นหา
ทีมกู้ภัยทั้ง ยี่สิบสอง คนได้ออกมาจากภายในถ้ำหลวง

และกระเป๋าของนักฟุตบอลวางอยู่ที่พื้นภายในถ้ำหลวง

และทีมกู้ชีพสมาคมศิริกรเชียงราย

ข้อสรุปให้ยุติการค้นหาเป็นการชั่วคราว
เนื่องจากน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นเรื่อย

นาฬิกาทีมกู้ภัยกรมอุทยานเจ็ดทีม
ระดมกำลังค้นหาทีมหมูป่าแต่เช้า
มุ่งหน้าเดินเข้าถ้ำค้นหาอีกครั้ง
สิบสามนาฬิกานายณรงศักดิ์โอสธนากร

เพื่อสำรวจโพรงถ้ำจุดที่มีน้ำท่วม
พบว่าน้ำมีระยะทางความยาว สิบห้า เมตร

เพราะติดเรื่องน้ำขุ่นและมีทรายไหล

ที่เคยเดินทางเข้าไปสำรวจในถ้ำหลายรอบ

ถ้ำหลวงมาบรรยายสรุปภายในถ้ำ
ให้กับหน่วยงานที่เข้าไปร่วมกู้ภัย

เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าค้นหาพบของใช้รวมทั้งรอยมือรอยเท้าของนักฟุตบอลทั้ง สิบสาม คน
ภายในถ้ำซึ่งอยู่ลึกเข้าไป สาม กิโลเมตร
เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายแถลงยืนยันแผนปฏิบัติการค้นหาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นาฬิกานายประชันมีบุญผู้อำนวยการส่วนกู้ภัยกรมอุทยานรายงานสถานการณ์ว่า
ประดาน้ำติดปัญหาต้องกลับออกมาปรับแผนการทำงานใหม่
รวมทั้งประสานทีมหน่วยซิลกองทัพเรือจำนวน สิบหก นาย เดินทางมาร่วมค้นหา
นาฬิกาสามสิบนาทีญาติญาติเริ่มเดินทางมาจุดทูบเทียน
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
เพื่อขอให้คุ้มครองลูกหลานให้ปลอดภัย
นาฬิกานักประดาน้ำชุดที่หนึ่งออกมาพบรอยมือรอยเท้า
นักประดาน้ำชุดที่สองเตรียมเข้าค้นหาต่อจากชุดแรก
สองนาฬิกากองทัพเรือส่งชุดปฏิบัติการพิเศษ
บัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการหรือหน่วยซิล
ไปปฏิบัติภารกิจค้นหานักฟุตบอลทีมหมูป่า
ที่หายเข้าไปในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
สองนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีเจ้าหน้าที่วางแผนและเตรียมอุปกรณ์

เนื่องจากจุดที่จะเข้าไปค่อนข้างที่จะแคบ
โดยคาดว่าเด็กจะอยู่บริเวณโถงภายในถ้ำดังกล่าว
นาฬิกายี่สิบห้านาทีนายคันชิตชมพูแดง
หัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเชียงราย ยืนยันว่า
ขณะนี้ยังไม่เจอทั้ง สิบสาม คน
หลังมีข่าวลือทางโซเชียลมีเดียว่าพบผู้สูญหายแล้ว
นาฬิกาสามสิบนาทีทุกหน่วยเตรียมความพร้อมสรุปเส้นทางเข้าออกถ้ำ
เราลำดับเหตุการณ์ก่อนนะครับสองวันแรก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ
เดี๋ยวเราลำดับเหตุการณ์เพิ่มเติมให้นะฮะท่านรอติดตามกันแล้วกันนะครับ